คุณผู้ชมฮะพูดถึงวงโยธวาทิตก็ต้องมีเครื่องดีดสีตีเป่า อ่าใช่

แต่ครูโยธวาทิตที่นี่เนี่ยเขี้ยน

อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมเหรอ?

ไม่มีเครื่องดนตรีไม่มีแต่มีแต่โดน

แล้วดูวงวงแขนเขี้ยนแต่ละทีคุณผู้ชม

นี่คือสิ่งที่ครูวงโยธวาทิตเขาทำกับลูกศิษย์ครับ
เป็นโรงเรียนที่จังหวัดกาญจนบุรีโอ้โห แล้วคนที่คนที่ลงมือเนี่ย
เป็นครูเพิ่งย้ายมาได้ไม่นานด้วยนะ แล้วลงโทษเด็กๆแบบนี้ครับ อืม
ค่ะ แล้วมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนชายมากกว่า สี่สิบ คน โอ้โฮ
ในห้วงเวลาไม่ถึงหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วใครเอาคลิปนี้มาเปิดเผยล่ะคุณผู้ชม
เป็นอดีตเด็กนักเรียนที่เคยตกเป็นเหยื่อเหมือนกันครับ แต่น้องคนนี้จบไปแล้ว
เรียนจบไปแล้วก็เลยกล้ามาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะไม่อยากเห็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องร่วมสถาบันต้องมาโดนคุกคามแบบนี้ครับเอามาเปิดโปงเลย
ไปร้องเรียนกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเพจสายใหม่ต้องรอดครับ
ขอสารอนุมัติออกหมายจับครูคนนี้แล้วครับ
ครูคนนี้ชื่อครูมีนเล่าให้ฟังว่า
ผมยอมรับนะผมลงโทษเด็กนักเรียนจริง
ในคลิปนั้นที่พวกเราได้ดูกันนะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์เมื่อห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

สถานที่ในคลิปก็เป็นบ้านพักของนักเรียนคนหนึ่งในวงโยธวาทิตนี่แหละ เอา ค่ะ

ก็ครูจับได้ว่าเด็กในวงแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วก็เด็กชุดนั้นเป็นนักดนตรีวงโยธวาทิศ

ก็เป็นเหมือนไอดอลของเด็กนักเรียนในโรงเรียนเลย
แล้วครูไม่อยากให้นักเรียนคนอื่น
เห็นพฤติกรรมแล้วเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
แล้วก็เลยลงโทษตีแรงแบบนั้น
เขี้ยนไปแบบนั้นครับ ซึ่งครูเนี่ยตกลงกติกากับเด็ก
ที่จะโดนลงโทษแล้วว่าถ้าใครทำแบบนี้นะ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยต้องโดนตีนะ
แล้วทุกคนก็ยอมรับนี่ ครูไม่ปฏิเสธนะ
ที่ตีแรงเนี่ยครูตีแรงจริงแต่เจตนาดี
ตีด้วยเจตนาดีไม่อยากให้เด็กเนี่ยเดินทางผิดครับ

ครูว่ายังไงครูมีนฟังครูมีนฮะ ไม่อยากตีเลยไม่อยากตี แต่ว่า พอมันบ่อยๆเข้าเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ยังบุหรี่ไฟฟ้า ต่อไปมาอาจจะเป็นพวกยาเสพติดอะไร

ก็จะดำเนินคดีไปตามกฎหมายครับ